มาที่เรื่องของรถเบนส์กันหน่อย

ถูกต้องคือมีปากเสียงกันไม่พอใจ
เพราะว่าถูกบีดแตรถูกปาดหน้าไม่ให้จอด
ก็เลยทำให้คนขับเบนท์ซึ่งเป็นทหารด้วย
อารมณ์ฉุนเฉียวแล้วก็ควักปืนขึ้นมายิงใส่ไปสามนัด
ก็ทำให้เหตุการณ์นี้ต้องเข้ามอบตัวกับทหารพระธรรมนุนด้วยนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเป็นรถยนต์กระบะ
แล้วก็รถยนต์เมอร์เดสเบนท์สีขาวทะเบียนพพานฮนคูกสองสามเก้าหกกรุงเทพมหานคร
เขาก็ไปขับขี่รถปาดหน้ากันบริเวณแยกบางนานะฮะแถวบางนานี่แหละครับ
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันชกต่อยกันนะครับโดยมีผู้ขับขี่รถยนต์ก็คือคนขับเบนส์เนี่ย
ใช้ปืนยิงใส่คู่กรณีไปสามนัด
ทำให้คู่กรณีที่มาด้วยกันสองคนวิ่งหนีข้ามถนนไป
แล้วก็หกล้มบาดเจ็บไปที่หัวเข่าหนึ่งคน
ก่อนที่พยายามไปขอความช่วยเหลือจากผู้ขับขี่รถแท็กซี่ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
แล้วก็ให้นำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาการบาดเจ็บก่อนนะครับ
โดยที่เกิดเหตุเพราะว่ามีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่ตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ก็คือแม่ค้าคนนี้ฮะ
ขายของตรงนั้นพอดีก็ทราบว่าขณะที่รถเบนท์จะถอยเข้าไปจอดริมถนน
ระหว่างนั้นคนขับรถกระบะขับมาพอดี
ชื่อว่าในนัทธวิทย์บุญชำบีดแร่ใส่แล้วก็คือไม่ให้เบ้นถอยเข้าไปจอด
ก่อนที่คนในรถกระบะจะลงมาทุบรถเบนท์ด้วยนะฮะ
แล้วก็ด่าทอกลับไปด้วยแล้วเกิดมีการชกต่อยกันไม่พอใจกัน
เมื่อคนขับรถเบ้นสู้ไม่ไหวจึงกลับไปหยิบปืนขึ้นมายิงใส่คู่กรณีเข้าไปสามนัด
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บไปฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ

บางนาเมืองต้นผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าตอนนั้นเกิดอารมณ์ฉุนเฉียว
และไม่พอใจที่คู่กรณีคือคนขับรถกระบาดบีบแตร่ใส่
จึงเกิดเหตุการณ์ขึ้นมานะฮะโดยก็คาดว่าผู้ก่อเหตุจะเข้ามอบตัวในวันนี้แหละครับ